จริงๆเพลงนั้นทำมาก่อนหน้าแล้วครับ
แต่ว่าเป็นเพลงที่ทำกับเป้วงไม้นะครับ
เราก็เลยโอกาสมันคือ

ตอนวาเลนไทน์เนี่ยคนก็มีความสุขเยอะ

เราก็เลยอยากจะเอาเพลงนี้มอบให้นะครับ

กล่าวครับ บอกบอกบอกกล่าว ก่อนหน้านี้เราทราบไหมคะว่าเขาเป็น
เขาได้บอกกล่าวผมมาพักหนึ่งแล้วครับ บอก
มีคนคุยใหม่ ว่าใช่เขาก็เขาก็บอก
ว่าเขา ก็ เริ่มเดทแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยก็เล่าให้ฟัง เราก็บอกก็ยินดีด้วย
ก็ได้ทำงานได้ใช้เวลากับตัวเอง
ก็เลยชวนเพื่อนๆที่โสดกันมานะครับ
โสดๆทั้งหลายที่เป็นเพื่อนๆกันนะครับ
ในวงการแล้วก็นอกวงการด้วยครับ
อย่างจริงๆพี่ขันมีโอกาสได้บอกกับพี่ศรีริต้าเองไหมคะว่าแบบเออแบบ โชคดีนะหรือหรืออะไรอย่างเงี้ยบอกครับฮะพอเขา

ก็ขอให้มีความสุขแล้วก็หวังว่าทุกอย่างจะ work out
เพราะว่ามันก็ relationship มันก็ไม่ใช่ว่าเริ่มแล้วมันก็จะ นะครับ มันก็ต้องศึกษากันไป